เรามาดูเรื่องราวของน้องโมโนกันก่อน
เรื่องราวของน้องโมโนก็โอ้โหดังในโลกโซเชียล

เกี่ยวกับกรณีที่คุณพ่อท่านหนึ่งหนีออกจากโรงพยาบาล
อยากจะมานอนกอดลูกแม้ว่าคุณพ่อท่านนี้จะป่วยหนักก็ตาม
คืนที่มานอนกอดลูกนั้นปรากฏว่า
คุณพ่อท่านนี้กอดลูกแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
น้องโมโนเด็กหญิงวัยสิบขวบตื่นขึ้นมาปลุกคุณพ่อ

เป็นคืนสุดท้ายที่ได้อยู่กับคุณพ่อนะครับ
แล้วก็เรื่องราวชีวิตของคุณพ่อและน้องโมโน

เพราะว่าคุณพ่อไม่มีญาติมิตรเลย
ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะรับศพออกมาจากโรงพยาบาลได้
และน้องโมโนจะใช้ชีวิตกันต่อไปอย่างไรนะครับ
ดังนั้นเรื่องนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี

เพื่อนำร่างของคุณพ่อน้องโมโนออกจากโรงพยาบาล
เพื่อจัดการพิธีศพแล้วนะครับ
กลับไปนิดหนึ่งเรื่องราวชีวิตของน้องโมโน
เด็กหญิงวัยสิบขวบที่นายกฤษดาสายธินกรอายุหกสิบเอ็ดปี
ผู้เป็นพ่อหนีออกจากโรงพยาบาลราชบุรี
ระหว่างที่รักษาอาการป่วยโรคหัวใจ
เพื่อกลับมาอยู่ที่บ้านกับลูก
ในคืนวันสุดท้ายหลายคนบอกเหมือนคุณพ่อจะรู้
ว่าชีวิตต่อไปจะไม่ได้อยู่กับลูกอีกแล้ว

แต่ท้ายที่สุดนะครับหลังจากที่คืนนั้นเอง
ที่คุณพ่อกลับมานอนกอดน้องโมโนแล้วก็เสียชีวิตไป
ปรากฏว่าศพของคุณพ่อก็ถูกกลับไปเก็บไว้
ที่โรงพยาบาลราชบุรีตั้งแต่วันที่ หก กันยายน
ไม่สามารถนำมาบำเพ็ญกุศลได้เพราะไม่มีญาติ
ส่วนเด็กหญิงน้องโมโนก็ถูกนำตัว
ไว้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดราชบุรี

ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับผู้ว่าชายาวุฒิจันทร
หมายให้รองผู้ว่าเดินทางไปที่ศูนย์นิติเวศ
โรงพยาบาลราชบุรีนำหนังสือมอบอำนาจ
จากอดีตภรรยาเก่าของนายกฤษดา

ซึ่งบ้านของอดีตภรรยาอยู่ที่โพธารามจังหวัดราชบุรี
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้ในอำเภอโพธาราม
นำคณะไปพูดคุยกับอดีตภรรยาของนายกฤษดา
ขอให้เซ็นเอกสารเพื่อจะได้นำศพของนายกฤษดา
ออกมาจากโรงพยาบาลให้ได้เพื่อจะนำไปจัดงานศพ
ก็ได้รับความร่วมมือนะจากอดีตของภรรยานะครับซึ่งเป็นแม่ของน้องโมโนนี่แหละนะฮะ
จากนั้นก็มีการนำศพของนายกฤษดาไปบำเพ็ญกุศลที่วัดช่องลม
นางวาสนาเจริญเปลี่ยนผู้มนวยการโรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลม

ก็เป็นผู้ดำเนินการจัดงานศพตามคำขอร้องของน้องโมโนนะครับ
คือก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนเขาก็มีความพยายามในการรวบรวมเงินกันเองนะ
ของคุณครูของเด็กเด็กก็ช่วยกัน
เพื่อนน้องโมโนช่วยกันคนละบาทสองบาท
ในการที่จะนำเงินไปจ่ายให้กับโรงพยาบาลเป็นค่ารับศพออกมา
แต่ทีนี้ติดปัญหาว่าไม่มีญาติเซ็นเอกสาร

ใช่อันนี้สำคัญมากมีเงินเท่าไหร่ก็รับศพออกมาไม่ได้
แต่คราวนี้สามารถที่จะนำศพออกมาได้แล้วนะครับ

แล้วก็ต้องการให้มีหน่วยงานมาช่วยเหลือครอบครัวน้องโมโนก็บอกว่า
ไม่คิดเลยนะคะว่าสิ่งที่เธอบอกเล่าเรื่องราว
ที่ได้รับฟังจากลูกสาวเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของน้องโมโน
จะมีคนสนใจขนาดนี้
จริงจุดประสงค์ของเธอก็แค่ต้องการจะให้มีญาติหรือใครก็ได้
ช่วยเหลือศพพ่อของลูกเพื่อนเท่านั้นนะคะ
หลังจากทราบว่าเจ้าหน้าที่มีการประสานเอาศพออกมาบำเพ็ญกุศลได้
เธอเองก็ดีใจเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
เช่นเดียวกับน้องทูบหอมบอกว่ารู้สึกดีใจ
ที่โมโนได้พบกับพ่ออย่างที่หวังเอาไว้
รู้สึกสะเทือนใจแล้วก็คิดว่าแล้วเด็กจะอยู่ยังไง
คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเด็กไปอยู่ที่บ้านมูลนิธิ
ยังไม่รู้ว่าเด็กจะอยู่ยังไง
แล้วศพคุณพ่อก็ยังไม่ได้เอาออกจากโรงพยาบาล
ก็เลยว่าแบบก็ลองลงโพสต์ดูในกลุ่มอะค่ะ

ทำไมถึงสงสารเพื่อนเหรอครับ
เพื่อนเขาอยู่กับพ่อแค่สองคนนะคะแล้วพ่อ
แล้วศพของพ่อเขาก็นำออกจากโรงพยาบาลไม่ได้

สู้นะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ดีใจไม่คิดว่าจะแบบเยอะขนาดนี้

คือก่อนหน้านี้เรื่องราวของน้องโมโนกับคุณพ่อเนี่ย
แล้วก็น้องทูบหอมเป็นคนที่มาเล่าให้คุณแม่ฟัง
แล้วคุณแม่ก็เอาเรื่องราวที่น้องทูบหอมเล่าเรื่องน้องโมโนให้ฟัง
มาโพสต์ในโลกโซเชียลจนเกิดเป็นกระแสที่สังคมสนใจนะครับ

ก็ได้รับเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมศพทุกคืน
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า กันยายน รวม สาม คืนนะครับ
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่ สิบหก กันยายนนี้
เมื่อวานน้องโมโนก็มากราบศพคุณพ่อ
และน้องโมโนก็จะมางานทุกวันนะครับ
ทั้งญาติมิตรขออภัยคือญาติน้องโมโนไม่มี
ทั้งเพื่อนแล้วก็ผู้ปกครองของเพื่อน
แล้วก็คุณครูแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานในจังหวัด
ก็มาให้กำลังใจน้องโมโนกันเยอะเลยนะครับ
ยังบอกเลยบอกว่าใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
ไปร่วมงานศพได้นะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องโมโนนะคะ
น้องโมโนก็ถือว่าเป็นเด็กหญิงที่มีความเข้มแข็งเหมือนกันนะ
แต่ว่าตอนนี้เรื่องของจิตใจและเรื่องของการช่วยเหลือน้องโมโน

ก็ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะช่วยเหลือก็สามารถช่วยเหลือน้องโมโนได้อีกนะครับ
ทีนี้ต้องดูอนาคตแล้วเพราะว่าต้องไปอยู่ที่บ้านพักเด็กก่อน
การจัดการเรื่องการศึกษาต้องมาสอนที่บ้านพักเด็ก
ส่วนจะสอบก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ
ส่วนในอนาคตต่อไปเดี๋ยวทางจังหวัดจะช่วยกันดูแลผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลม
ก็บอกเดี๋ยวจะช่วยกันหาทางในการที่จะดูแลสถานภาพของน้องโมโนคนนี้นะครับ
เป็นประเด็นที่พวกเราก็สนใจกันเพราะเป็นประเด็นสังคมและเกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนนะคะ
อีกนิดหนึ่งก่อนหน้านี้ทางคุณครูในโรงเรียนบอกว่าไม่อยากรับบริจาค
เพราะกลัวว่าได้เงินมาเดี๋ยวก็จะมีญาติโผล่มาก็จะมีปัญหาอีก
แต่ทีนี้ทางจังหวัดบอกตอนนี้ถ้าใครอยากบริจาคให้น้องโมโนบริจาคได้
เดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการสามฝ่ายขึ้นมาดูแลเงินบริจาค
เพื่อจะให้น้องโมโนได้ใช้ในอนาคต